คุณผู้ชมฮะเตือนภัยและเป็นภัยที่

เพราะอะไรฮะผู้หญิงคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านอยู่ดี
ปรากฏว่ามีชายปริศนาโผล่มาจากข้างทางนะคุณ
กระชากตัวเธอลงจากรถเลย
ทำให้ทั้งตัวเธอกระเด็นจากรถจักรยานยนต์
รถจักรยานยนต์ของเธอก็ล้มแล้วก็บาดเจ็บ
คุณผู้ชมอยู่ดี โดนกระชากมาแบบนี้นะครับ
กู้ภัยช่วยปฐมพยาบาลนางสาวเมตตานาศรีอายุ สี่สิบหก ปี
เป็นเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้รับบาดเจ็บ
เพราะว่าเจอชายปริศนานะคุณนะ
อยู่โผล่ออกมาจากข้างทาง
แล้วก็กระชากตัวเธอลงจากรถจักรยานยนต์

เพื่ออะไรคุณเพื่อชิงทรัพย์
ขอนแก่นแล้วก็ขี่หลบหนีไป

ก็ต้องรีบนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลศรีนครินนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนมิตรภาพขาออกไป
จังหวัดอุดรธานีหน้าโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
คนเจ็บเล่าให้ฟังบอกว่าเธอขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
ปรากฏมีชายปริศนานะสวมเสื้อกล้ามสีน้ำเงิน
กางเกงยีนขายาวฮะโผล่พลวดออกมาจากข้างถนน
แถวบริเวณศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูทรภาคสี่
แล้วมาขวางรถจักรยานยนต์เธอไว้

ทีนี้ผู้หญิงเขาเห็นแบบนั้นก็ต้องชะลอรถใช่ไหมคุณ

และชายคนดังกล่าวนะกระชากตัวเธอลงจากรถจักรยานยนต์
กำลังชะลออยู่คือยังไม่ทันได้จอดสนิทเลย
เธอล้มกระแทกพื้นได้รับบาดเจ็บนะครับ
หลังจากนั้นผู้ชายคนนี้ก็ขี่รถจักรยานยนต์
หลบหนีไปทางบ้านหนองกุงที่ตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ

ตำรวจพยายามไปสกัดจับ
แต่ยังไม่เจอตัวชายคนนี้เลย
เช้าวันนี้ผู้สิทธิ์ข่าวของเราลงพื้นที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
พบว่าบริเวณดังกล่าวไม่มีกล้องวงจรปิดนะคุณนะ
ถนนเป็นเนินนะครับทำให้มันบดบังทัศนวิสัยการมองเห็นด้วย
แล้วก็ตรงนี้คือมันไม่ใช่บ้านนะคุณมันเป็นสำนักงานนะฮะ
เป็นอะไรแบบนี้มันก็เลยไม่มีใครเห็นนะครับ
เป็นรั้วกำแพงมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะฮะแล้วก็ถัดไปมันก็เป็นต้นไม้ใหญ่
นะครับเลยไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ในตอนนั้น
ว่าเรื่องความคืบหน้าในคดีรู้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้วนะ
เพราะว่ารู้ว่าคนร้ายมีลักษณะแบบเมาอะเมาตามคำให้การของผู้บาดเจ็บนะ
เมาแล้วก็เดินมาขวางรถจักรยานยนต์ถีบรถจักรยานยนต์ล้ม
แล้วก็ขี่หลบหนีไปอย่างลอยนวลเชื่อว่าเป็นคนในพื้นที่
ตอนนี้อยู่ระหว่างลงพื้นที่สืบสวนแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐาน
ไล่กล้องวงจรปิดจุดต่างเพราะจุดนี้ไม่มีใช่ไหม
เดี๋ยวไปดูซิว่าจุดต่างมีไหมหาเส้นทางการหลบหนี
แล้วก็เร่งติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะครับ
เจอคนร้ายแบบนี้อีกหรือเปล่านะครับ